สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังครับ ครับครับ ตกลงได
มือนกับเป็นการขอเปิดทางไง นะครับ ฮัลโหล ครับผม เอ๊ะ แต่ว่าคุณอภิชาติครับ ก็มีบางคนเขาออกมาชี้แจงแล้วว่า
ว่า มันเป็นแค่สติกเกอร์ติดเฉยๆเลยเป็นความชอบแล้วก็มีเหมือนกับเป็นกลุ่มคนที่เขา
ผลิตสติกเกอร์ขาย ไม่ได้เป็นสติกเกอร์ที่เกี่ยวข้องกับส่วยเลย บางคนก็ชี้แจงแบบนั้นฮะ คืออย่างนี้สำหรับ เรื่องวันนี้ที่เกิด
ไอ้เรื่องเมื่อวานที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ สิ่งที่มีสติกเกอร์ติดอยู่เขาไม่ได้ไปขายให้คนอื่น
เขาติดไว้เพื่อจะเอาไว้ดูแลตัวเอง นะครับ ใช่ครับ เหรอฮะ
อ้าว แล้วแล้วเขาไปเอาสติกเกอร์นี้มาจากไหนครับ ฮัลโหล เอ้าก็ผลิตเองสิครับ ผลิตเองแล้วก็ติดเองด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ เพื่อ แสดง เพื่อแสดงความเป็นกลุ่มก้อนของเขาไงครับ ผมมี ข้อมูลครับ
ม ไม่ใช่แค่ความชอบอย่างเดียวเหรอคุณอภิชาติ ไม่ใช่ก็คือแม้กระทั่งเจ้าของรถเองก็บอกว่า
เอ่อคนที่จะเข้ามาเนี่ยต้องเสียค่าสมาชิก ใช่ไหมครับ จากที่ผมได้ข่าวนะฮะ อืม ครับ
อืม อืม เอ่อ จริงๆแล้วตรงนั้นน่ะ มันไม่ใช่เป็นเรื่องซีเรียสหรอกเรามาพูดถึงเรื่องว่า
รถที่น้ำหนัก เกินกว่ากฎหมายกำหนดเนี่ย เราเข้ามาในกรุงเทพมหานครได้ยังไง ครับ อืม
คุณท่าน เอ่อเห็นไหมเวลาเราผ่านสี่แยกหรืออะไรเนี่ย
รถปิกอัพเอ่ยรถเครื่องเอ่ยซึ่งไม่ใส่หมวกกันน็อก ก็จะถูกเรียกจับตลอดเวลา
แต่ทำไมรถอย่างนี้ทำไมถึงไม่ถูกเรียกจับอะ ก็เพราะ ว่าเขาเคลียร์แล้วไง ใช่ไหม อืมอืม ครับ
ถ้า ไม่เคลียร์มันก็เข้าไม่ได้แหละครับตำรวจเขา เอ่อหูไวตาไวอยู่แล้ว นะครับ ครับอืม
ครับปกติแล้วเนี่ยครับเคยได้รับ ข้อมูลมาเนี่ยว่าอืม
รถบรรทุกในประเทศไทยนี่มีอยู่ประมาณล้านสามล้านสี่แสนคันใช่ไหมครับ ใช่ครับ
จ่ายส่วยกันประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดเนี่ยครับ ผมไอ้ตัวเลขตัวนี้
เรา คงจะไปบอกจำจำนวนที่มันแน่นอนไม่ได้แต่ก็ประมาณการเอานะ ครับ ครับ
ล้านสี่แสนคันเนี่ยตีสัก ใช้สักยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์อะคุณก็รู้ว่ามันกี่คันอะ
ของ ของล้าน สี่ ครับสี่แสนคันได้นะ โอ้โห ก็ประมาณสามสี่ แสนคันนั่นแหละ เออ
จำนวนมหาศาลมากนะ เห็นบอกว่า เม็ดเงินเป็นหลักพันล้านเลยนะครับ ใช่ครับ
เป็นหมื่นล้านครับ อย่างที่คุณวิโรจน์บอก
ครับ แล้วตอนที่คุณวิโรจน์ออกมาแฉเนี่ย เรื่องมันก็เงียบไป
ทำให้การที่จะไปขายจำหน่ายสติ๊กเกอร์มันก็หยุดไปด้วย
แล้วก็มีการเปลี่ยนรูปแบบเป็นการส่งโพย
โดยไม่ต้องติดสติกเกอร์แล้ว นะครับ อืม
ตั้งแต่คุณวิโรจน์ออกมาปะฉาดะกับเรื่องปัญหาส่วยสติกเกอร์รอบก่อนนะครับคุณ
ชาติ หลังจากนั้นเนี่ยที่เงียบๆไปเนี่ยคือเขาเลิกแล้วไม่ทำแล้วหรือว่ายังไงฮะหรือว่าแค่รอจังหวะเวลาครับ ครับครับ
ถูกต้องฮะเพื่อรอจังหวะและเวลา อืม รอจังหวะและเวลาให้ พูดง่าย ไม่ได้หาย ไป
รอจังหวะและเวลาให้ข่าวซา
คุณอภิชาติครับที่ผมพูดไปเมื่อตอนต้นก่อนที่จะเข้าสายคุณอภิชาตินั้นถูกต้อง ไหมครับว่าสติกเกอร์มันจะมีอยู่สองแบบก็คือว่าแบบที่เอาจริงคือเจ้าหน้าที่รัฐที่รับตังค์ในออกให้กับอีกแบบหนึ่งคือเอกชนผลิตเองเลยเพื่อจะแปะบอกให้ให้ตำรวจรู้ว่าฉันจ่ายตังค์แล้วนะครับ

ถ้าจะนั่งกันจริงๆมันแก้ง่ายนิดเดียวแหละครับเพียงแต่ว่าเขาไม่เต็มใจที่จะแก้ไงฮะ อะที่บอกว่าแก้ง่ายนิดเดียวเนี่ยต้องทำยังไงคุณอภิชาติครับ ก็ สมมุติว่าถ้าผู้ว่าจ้างหรือโรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งจะจ้างรถ อืม

เขาจะต้องมีคุณธรรม มีจริยธรรม
ต้องเข้าใจว่าสิ่งที่คุณให้รถรับจ้างบรรทุกน้ำหนักเกินกว่ากฎหมายกำหนด

เพราะฉะนั้นคุณก็เลิกกระทำอย่างนั้นซะ
ในเมื่อคุณไม่ยอมให้เขาบรรทุกน้ำหนักเกินกว่ากฎหมาย ครับ
ต้นทางไม่เกิดปลายทางมันก็ไม่มีใช่ไหมครับ

ง่าย ๆนะครับ อืม
การเอากฎหมายมาช่วยบังคับใช้เพื่อกรองอีกทางหนึ่งเนี่ยฮะ
มันต้องมีการปรับแก้มาตรการข้อกำหนดเพิ่มเติมยังไงบ้างไหมครับคุณอภิชาติ โอ้มี
มีหลากหลาย คือจริงๆแล้วกฎหมายบ้านเรามันชราภาพมาก
กฎหมายบางตัวเนี่ย ผมเรียนด้วยความเคารพนะครับ
ว่าสองสี่สองพันสี่ร้อยเก้าสิบกว่า
กฎหมายบางฉบับยังใช้อยู่เลย อื

เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ มันจะต้องมาแก้กฎหมาย แก้กฎกระทรวง นะครับ อืม

เพราะอย่างนี้ เพราะฉะนั้นที่บอกก็คือว่าถ้าฟังแบบนี้ก็คือว่าสสอาจจะเป็น ในสภาเนี่ยนะครับ เออ
ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งกลไกที่จะช่วยแก้เรื่องของ กฎหมายได้ ถูกต้องครับ
เพราะว่าผมในฐานะที่ถูกแต่งตั้งเป็นคณะอนุกรรมาธิการแล้วนำเสนอวิธีการที่จะแก้ไขนะฮะ เลยแล้วต้องกลับรถฮัลโหล นะครับครับ อืมครับผมครับได้ยินครับผมได้ยินไหมครับ ครับ ครับ ครับคุณอภิชาติถ้า ว่ากันด้วยตัวเลขน้ำหนัก ครับ
ในกทมนี่คือห้ามเกิน ยี่สิบห้า ตันใช่ไหมครับ?

บรรทุกสิบล้อไม่เกินยี่สิบห้าตันสำหรับรถเทรลเลอร์

ที่ห้าสิบตันห้าร้อยกิโล ครับ ครับ ตัวเลขนี้เนี่ยกับในยุคปัจจุบันที่เราเห็นสิ่งก่อสร้างมากมายเกิดขึ้นในกรุงเทพเยอะมากเลยจนคนห่วงว่ากรุงเทพมันจะทรุดตัวลง มากขึ้นมากขึ้นไปทุกวันเนี่ย
ตัวเลขนี้ควรจะต้องมีการปรับแก้ใหม่ไหมฮะหรือว่ามันเหมาะสมแล้ว
คือน้ำหนักเนี่ย ผมคิดว่ามันอยู่แค่นี้ก็พอที่จะรับได้อยู่แล้ว

ใช่ครับ เพราะว่าคุณลองสังเกตดูสิครับ
พวกผมรวมตัวกันมีรถอยู่สี่ห้าแสนคัน
ผมไม่ทำผิดกฎหมายมาตั้งยี่สิบกว่าปี ผมก็ยังอยู่ของผมได้
แล้วทำไมอะรถรถ รถที่ เอ่อเขา มาทำผิดกฎหมาย

ได้ ใช่ไหม อืม
ครับ อ๋อภายในสหพันธ์ขนส่งเนี่ยมีอยู่สี่ห้าแสนคันนะครับแสดงว่าใช่ครับ
แสดงว่ามีอีกเกือบล้านคันเลยนะที่ไม่ได้อยู่ในสหพันธ์ ใช่ใช่
ใช่ เพราะว่าถามว่าทำไมเขาถึงไม่มาเข้าหมดเพราะว่าอืม
การจะมาเข้าเป็นสมาชิกพวกเราเนี่ย ครับ
ผมต้องตรวจสอบครับ ถ้ามีไอ้ปัญหาพวกนี้ผมจะไม่รับเลย
หรือว่าทุจริตตุกติกมาวิ่งกับทาง สหพันธ์ใช่ไหมฮะใช่ครับ

โอเค นั่นคือการแก้ปัญหาอย่างหนึ่งคือดูตั้งแต่ ต้นทางเลยเออ

ทีนี้ ถ้าหากว่าผ่านเอาของขึ้นรถหมดแล้ว ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นดินหรือว่าเป็นสัมภาระอะไรก็ตามแต่ต้องวิ่งแล้วเนี่ยฮะ
หลายคนก็จะมีคำถามเรื่องเกี่ยวกับการชั่งน้ำหนัก การชั่งตวงวัด
ในกรุงเทพเองเมื่อกี้ก็คุยกับสสโตโต้ไป
บอกว่าทางผู้ว่าชัชชาติเขาก็บอกเองนะว่า
กทมไม่มีเครื่องไม่มีด่านช่างเหรอฮะหรือไม่มีเครื่องชั่งเหรอครับ
จริงๆแล้วก่อนขึ้นทางด่วนจะมีเอ่อเครื่องตรวจสอบน้ำหนักอยู่ครับ
ก็ใช้ของกรมกรมทางหลวงพิเศษก็ได้ครับ

เพราะว่าก่อนจะขึ้นทางด่วนเนี่ย นะครับ
ถ้าน้ำหนักเกินเขาจะไม่ให้ขึ้น
ครับ ใช่ไหมครับอ่านั่นแหละครับประมาณนั้น
แสดงว่ารอบก่อนที่เคยมีข่าวเมื่อตอนช่วงมิถุนา
ก็ดีกรกฎาก็ดีที่ผู้ว่าชัชชาติบอกว่าเคยเจอรถบรรทุกลักษณะคล้ายๆกั

วิ่งน้ำหนักเท่าไหร่นะกายตอนรอบเดือนกรกฎาคม หกสิบเอ็ดตัน

ทำไมเขายังวิ่งวิ่งผ่านมาได้อะครับ

ผมเป็นผู้ประกอบการทำไมผมจะไม่รู้นะฮะ
ภิชาติครับ ส่งส่งไปตั้งแต่สองสามเดือนที่แล้วแล้วครับ
ผมจำภาพนั้นได้ที่คุณอภิชาติเอาเอกสารใส่ใส่ซองแล้วก็มีเอกสารเป็นปึกเลยให้กับสสวิโรจน์
เพื่อ กระทุ้งเรื่องนี้ต่อไป ใช่ ใช่
เอาจริงถึงขนาดไปนั่งอยู่ในอนุกรรมการแล้วอะใช่ไหมฮะกรรม

ดังนั้นจะวางบทบาทหลังจากนี้ไปเนี่ยเพิ่มเติมยังไงครับ

ก็ ใน ฐานะ ที่ ออก ข่าวออกสื่อก็ออกหมด แล้ว
ในฐานะที่ผมได้รับเกียรติเป็นคณะอนุเนี่ย
เราก็จะเอาปัญหาทั้งหมดนำเสนอไปยังกรรมาธิการ แล้วกรรมาธิการ
ก็ให้สภาเป็นผู้ที่ตัดสินใจครับ
เราคงไป ชี้เป็นชี้ตายไม่ได้
เราไม่มีอำนาจ ใช่ไหมครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถึงแม้ว่ากฎหมายนั้นจะมีการบังคับใช้
จะมีเขาเรียกนะกำหนดโทษอะไรเข้มข้นมากขึ้น
แต่ว่าถ้าคนบังคับใช้เนี่ยไม่ได้จริงจังมันก็ สุดท้ายมันก็ไม่เป็นผลอยู่ดีเนาะใช่ไหม
ครับ อ่า โอเค คุณพูดถูกเลย นี่แหละ

คุณพูดถูกเลย สมมุติว่าคุณเป็นนัก ข่าว อ่า คุณพูดแทนคุณอภิชาติเลย
ผมจะบอกให้ ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นนักข่าว แล้วคุณไม่มีวิญญาณของนักข่าว อ่า ครับ อืม
แล้ว แล้ว คนที่เขาเฝ้าติดตามคุณ เขาก็จะเป็นคนที่เป็นผู้พิพากษาคุณเองใช่ ไหมครับ ครับอ่า

แล้วถามว่าเฮ้ยแล้วผมรู้ได้ไงว่ารถบริษัทนี้แบกไม่แบก
อืม เพราะว่าเวลาเราไปลงสินค้าเนี่ย เราก็จะไปรู้เลยว่าไอ้รถคันนี้มันต้องไปแบกน้ำหนักได้ ใช่ไหม ฮะ

ถ้ามีความจริงใจแก้ได้
ช่างภาพ ช่างภาพผมนี่ ส่ายหัว เลยอะช่างภาพผมส่ายหัวเลยคุณอภิชาติ สมมติว่า ผู้ ที่ นี่สมมุติว่า อ่า ถ้าผู้บังคับใช้กฎหมายปฏิบัติตามหน้าที่ ก็จะไม่เกิดเรื่องนี้แน่นอนอืม

อืม

ปัญหานี้ที่เป็นเบอร์ใหญ่มากๆเขาไม่อยากให้แก้เหรอฮะ
ผมจะบอกให้ฟังนะ ในวงการ ของการขนส่งหรือการก่อสร้างเนี่ย อ่าอ่าครับครับ
จะมีนักการเมืองอยู่ข้างหลังตลอด อืม อืม นะครับ
เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่จับกุมตามกฎหมาย
หรือมึงมึงอยากจะโดนย้ายอะไรอย่างงี้เป็นต้น อันนี้ต้องขอโทษนะที่พูดคำหยาบ เออแต่อื มโอ้ไม่ เป็นไรเลยครับ

บอกว่าถ้าถ้าผมกลัว ผม ก็คงไม่ออกมาพูดหรอกครับ นี้เลยเหรออืม
เพราะอะไรรู้ป่ะ ผมปีนี้อายุเจ็ดสิบห้าแล้ว ปีหน้าเจ็ดสิบห้าแล้วครับ ครับ
ถ้าผมเป็นอะไรไปอย่างน้อยๆนักข่าวก็เล่นข่าวผมไม่ต่ำกว่าเจ็ดวันแหละ ใช่ไหม อ่าอ่าอ่า ครับ โอ้โห
โอ้โหมอง มอง มองไปตรงนั้นเลยอะสัญญา ว่า ครับ

อย่างนี้แสดงว่าเวลาที่คนแบบว่าเวลามันมีการทุจริตเกิดขึ้นนะ
คนด่าแต่องค์กรตำรวจเนี่ยถ้าฟังจากที่ทางคุณอภิชาติพูดที่จริงมันไม่ใช่นะ
ใช่ไหมครับมันมีคน ที่อยู่เบื้องหลังอีกหลากหลายวงการครับ ครับ
หลาก หลายหลาก หลายครับ หลากหลายครับเหลือเกิน
การเมืองก็มีบางคนในวงการตำรวจก็มี
นี่นี่มีมีวงการอื่นอีกไหมฮะเนี่ย

อันนี้ผมพูดตรงๆถ้าพูดมากกว่านี้เดี๋ยวมันจะผิดพรบคอม
เอาโอเค โอเค เอา เอา แค่นี้ก่อนแล้วกัน โอ เค อ่าโอเคโอ

ครับ อะดังนั้นช่วง ท้ายครับคุณคุณอภิชาติสิ่ง ที่อยากจะฝากเพื่อแก้ไขปัญหาโอเคครับ ครับ
เอาเรื่องของการขับขี่บนท้องถนนที่ให้เกิดความปลอดภัยต่อประชาชนและผู้ใช้รถ ใช้ ถนนด้วก็ อย่างนี้นะ
ครับ ผมขออาศัยสื่อไทยรัฐเนี่ยช่วยแจ้งประชาสัมพันธ์ไปว่าการขับรถเนี่ย
อยากให้ประชาชนช่วย เอ่อสอดส่องด้วยว่าจะเจอรถในลักษณะนี้
เราไม่ถูกจับกุมเนี่ยท่านก็ต้องแจ้งมาทางจสร้อยร่วมด้วยช่วยกันหรือสื่อต่าง ๆ เนี่ย อื
แล้วถ้าไปแจ้งสอนอแล้วเขาไม่รับแจ้งคุณก็ เอาโซเชียลมาเล่นเลยลงไปในโซเชียลเลย
วันมันไม่เกินชั่วโมงข่าวมันก็ดังแล้วล่ะ
ครับ อืม อืม ช่วยกัน สอดส่องนะครับ

มีข้อ สังเกตยังไงบ้างครับเผื่อจะได้เป็นแนวทางให้ประชาชนได้สังเกต ตามที่คุณอภิชาติแนะนำนะครับ
ถ้าเกินจากไอ้กระบะทึบมา ประมาณสักเอ่อห้าหกนิ้วเนี่ยนะก็ก็ก็ถือว่าน้ำหนักเกินละ ครับ
ถ้าเกิดเกินมาจากไอ้ส่วนที่มันทึบอยู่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

ก็เอ่อมีฮะมีหลากหลาย เพราะจริง ๆ อย่างผมเนี่ย
ผมไม่จำเป็นต้องไปสังเกตตรงนั้นเลย
ผมฟังเสียงยางผมก็รู้แล้วว่ารถเกินไม่เกิน
โอ้ด้วยประสบการณ์ของคุณอภิชาติไงคลุกคลีมา นานอะ ใช่ครับ
สังเกตรถบรรทุกวิ่งเร็วแช่ขวาแบบนี้ แปลกไหมฮะ อ่า
ถ้าคุณพูดถึงเรื่องแช่ขวา
พวกแช่ขวาแต่งรถสวย ก็จะต้องเสียสวยด้วยนะ อืม
ทุกคันเหรอครับคุณอภิชาติบางคันเขา อาจจะไม่มาทุกคัน
อ่า ผมก็พูดในสิ่งที่ผมประสบมานะ อื
อะอันนี้ก็เป็นอีกข้อสังเกตหนึ่งจากประสบการณ์ของคุณอภิชาติ
คุณสังเกตไหมว่าเอ๊ะเราไปต่างจังหวัดทำไมรถบรรทุกมันวิ่งแช่ขวา
มันไม่เกรงกลัวกฎหมายเลย อ๋อผมเจอบ่อยครับเส้นพระรามสองผมกลับบ้านต่างจังหวัดนี่เจอบ่อยมากเลยครับ อืมอ่าใช
ใช่ไหม ก็ถือว่ารถพวกนี้หนึ่งมีเส้นมีสายสองเคลียร์ทางไว้แล้ว ฮะ
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ เป็นอีกข้อสังเกตหนึ่งจากคุณอภิ ชาติ
สติกเกอร์นี่สังเกตได้ด้วยเหมือนกันไหมฮะ มันจะเหมารวมได้หมดเลยเหรอครับ
ไม่ครับสติ๊กเกอร์มันมีหลากหลายมีหลาย รูปแบบ เพราะฉะนั้นเราจะไปฟันธงว่าไอ้นู่นเป็นอย่างนี้นะมันมันไม่ใช่ เราต้ออืม อืมไม่ได้เนอะ
เราต้องให้ความเป็นธรรมเขานะครับ อันนี้ผมพูดตรงๆเราต้องดูนะครับครับ
ดูหลายๆอย่างประกอบกันนะฮะ อะ โอเค พี่กายมีอะไรเพิ่ม เติม อีกไหมฮะโอเคขอบคุณครับ คุณอภิ ชาติสวัสดีครับ ครับ ครับผม โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ ผมครับได้ครับเข้าใจภารกิจเร็วนี้ขอบคุณครับ ครับ